ที่บ่อขุดทรายแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมานะครับ
เพราะว่าคนงานทำงานอยู่ด้านล่างปรากฏว่าทรายมันถล่มลงไปคุณ
ทับร่างของคนงานคนหนึ่งนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์วินาทีชีวิตเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือนะครับ
แต่สุดท้ายคุณไม่รอดฮะช่วยไม่ทันนะครับ
ได้รับแจ้งการเกิดเหตุทรายถล่มแล้วก็ดินสไลด์นะครับ
คนงานเสียชีวิตภายในบ่อทรายบดินทรายเงินที่ตำบลหนองพลวงอำเภอจักราช
จังหวัดนครราชศรีมาคุณ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ในการตรวจสอบครับ
เพราะว่าคนงานกำลังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามีเพื่อนคนงานถูกทั้งดินทั้งทรายถล่ม
จนเขาจมอยู่ในบ่อดูดทรายแห่งนี้ที่มีความลึกประมาณสิบเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮพยายามขุดทรายขึ้นมานะฮะ
เพื่อค้นหาร่างคนงานที่ติดอยู่ภายใน
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคุณจึงสามารถนำร่างคนงานขึ้นมาได้
สรุปว่าคนงานรายนี้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายจรูนแก่นพนาวอายุห้าสิบหกปีนะครับ
สภาพถูกดินทรายทับร่างจนเสียชีวิต
เพื่อนคนงานรายหนึ่งบอกว่าในช่วงที่กำลังเดินเครื่องดูดทรายอยู่นั้นนะครับ
มีคนงานประมาณห้าคนกำลังทำงานอยู่ด้านล่าง
แต่ระหว่างนั้นเพื่อนคนงานเห็นว่ากองทรายที่สูงเท่ากับภูเขา

คาดว่าน่าจะเกิดจากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ต่อเนื่องหลายวัน
ทำให้กองทรายกองดินมันอ่อนตัวแล้วก็สไลด์ถล่มลงไปนะครับ
ทำให้เพื่อนคนงานอีกสี่คนคุณวิ่งหนีตาย

แต่ผู้เสียชีวิตวิ่งหนีไม่ทันนะครับ
ก็เลยถูกทั้งกองดินและทรายถล่มทับร่างจนเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนคนงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ นี่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานค่ะครับ